นี้ต้องตามความคืบหน้าต่อนะคะกรณีตำรวจสนดุสิต
ยิงเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรมเสียชีวิตที่หน้าสอนอดุสิต
ในคืนวันปีใหม่อะนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะคนก่อเหตุเป็นตำรวจสอนอดุสิต
เจ้าของพื้นที่ก็คือสอนอดูสิตนี่แหละก่อนหน้านี้เคยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ไม่ได้ภาพมาลักษณะประมาณเนี้ยค่ะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
เขาก็บอกว่าโอ้โหแล้วทางฝั่งผู้ก่อเหตุไม่เห็นมาแสดงความรับผิดชอบ
หรือว่ามาขอโทษมาแสดงความเสียใจอะไรเลย
โมงเช้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวของนายปิยพงศ์รุ่งวิทยากุลหรือแอลอายุยี่สิบสี่ปีเจ้าหน้าที่องค์การเภสัชกรรม
ที่ถูกสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคงหรือหมู่ริวอายุยี่สิบเก้าปี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสอนอดุสิตยิงเสียชีวิตที่หน้าสอนอดุสิตช่วงคืนวันขึ้นปีใหม่อะค่ะ
ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนมารับหนังสือด้วยตัวเองนะคะ
จันเพลแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าที่แม่ต้องมาขอความเป็นธรรมเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาหลังจากลูกชายถูกยิงเสียชีวิต
ครอบครัวไม่รู้ความเคลื่อนไหวทางคดีเลยว่าดำเนินการยังไงต่อ

พนักงานสอบสวนก็เป็นตำรวจสอนอดุสิต
พื้นที่เดียวกันกับผู้ก่อเหตุ
ก็บอกแค่ว่ายังทำสำนวนไม่เสร็จ
พอทวงถามถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็บอกว่าลืมเสียปลั๊กบ้าง

ครอบครัวก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ
กังวลใจว่าเอ๊ะมันไม่ตรงไปตรงมายังไงหรือเปล่า

อยากจะมาขอความเป็นธรรมผ่านตำรวจระดับสูง

แล้วก็ยิ่งล่าสุดพอรู้ว่าผู้ก่อเหตุ

ก็ยิ่งไม่สบายใจใหญ่ค่ะ

รู้สึกว่าเหมือนมีความมั่นใจขึ้นมา
ว่าคดีน้องจะไม่เงียบจะไม่หาย
แต่ยังไงแม่ก็จะอดทนรอให้เป็นไปตาม
ตามขั้นตอนทุกสิ่งอย่างค่ะ

แม่ก็สบายใจขึ้นค่ะ
ก็ยังไงขอขอบคุณพี่นักข่าวที่ช่วยติดตาม

แม่ก็จะมาขอร้องอีกทีนึง

แม่อยากเจอผู้ต้องหาค่ะอยากให้เขามา
ตอนนี้แม่ก็ยังอยากพบเขาอยู่ฝากถึงนะคะ
น้องริว ถ้าหนูยังพอนี่ก็ยังไงติดต่อหาแม่ได้

ให้ความมั่นใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตรงไปตรงมา

ถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันก็ตามค่ะ
เรายืนยันนะครับว่าทุกอย่างเราให้ความเป็นธรรม
แล้วก็ จะยืนยันว่าตำรวจจะทำคดีนี้ให้ดีที่สุด
ให้ให้ผู้เสียหายเนี่ยได้ได้คลายความกังวล
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลไม่ไม่ต้องไปคิดว่า
จะเป็นจะมาช่วยเหลือกันมันเป็นเป็นไปไม่ได้นะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ เริ่มเกิดเหตุเนี่ย
เราก็ได้เข้าสู่กระบวนธรรมเลยนะครับ

มีการนำตัวไปฝากขังเรียบร้อยนะครับ
ก็คือคือการประกันตัวเนี่ยเป็นดุลพินิจของศาลนะครับ
ตำรวจเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังนะครับ
การให้ประกันตัวเป็นอำนาจของศาล
ศาลท่านพิจารณาแล้วท่านมีดุลพิ

ตำรวจก็ทำไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างนะครับ

กว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะได้รับการพิสูจน์ความผิด

กระบวนการสอบสวนกระบวนการฟ้อง

ไม่มีใครกล้าบิดเบี้ยวอยู่แล้วนะครับ

ทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ

วัดจันทร์สโมสรครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ก็มีเพื่อนที่ทำงาน
มีญาติมีคนรู้จักมาร่วมพิธี
เยอะเลยบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ

ก็ร้องไห้กันแทบขาดใจนะคะ

เพื่อนต้องพยุงลงมาจากเมนนะคะ

คือความโศกเศร้าเสียใจของคนใกล้ชิด

คุณแม่จันเพลก็บอกว่า

แม่จะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ผู้ก่อเหตุจะมาขอขมา

เพราะไม่อยากให้มีเวรมีกรรมต่อกัน

จิตใจแม่แม่จะโหสิกรรม

แต่ยังไงก็ต้องวอนเรื่องคดีความ
ยังไงก็ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวแม่ด้วย
เพราะแม่ก็สูญเสียเสาหลักสูญเสียคนที่เป็นที่รัก
ถ้าดูอยู่นะคะครอบครัวคุณริว เห็นใจกันบ้างนะคะ
ใครทำอะไรต้องรู้ดีอยู่กับใจ
ค่ะ ฝากวอนยังไงก็ติดต่อแม่
ให้แม่สบายใจว่าเราจะไปเจอกันในชั้นศาลเนอะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามขบวนการค่ะ

ลูกไม่ไปได้ไหม
อยากบอกถ้าเป็นไปได้ไม่ไปได้เลย
คุณผู้ชมคะเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะ

อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วยในงานฉลองปีใหม่นะคะ

เธอก็บอกว่าเพื่อนของเธอไม่ได้มีปัญหากับผู้ก่อเหตุเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องฆ่ากันแบบนี้
และเพื่อนของเธอเป็นคนดีพูดจาเพราะเสียใจมากที่ต้องเสียเพื่อนดีไปค่ะ
อยากให้มันเป็นธรรมที่สุดอยากให้เขาไปสบาย
คือง่ายถ้าเขามีชีวิตอยู่เขาก็คงบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อน

เขาเป็นคนเขาเป็น
เอาง่ายเพื่อนคนอื่นอาจจะพูดคำแบบหยาบนะ

เจอผู้ใหญ่ที่ไหนที่สอนอมาสอนอทุกครั้งเขาจะหวัดดีทุกครั้ง
อยากให้เขาไปสบายรู้ว่าคนเรามันก็แก่เจ็บตาย
แต่ว่าเขาตายเร็วเกินไป
ไม่ควรใช่ เขาดีเกินไป
เขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก อืม ค่ะ ใช่ค่ะอืม อ่าก็ ทางผู้ต้องหาตอนนี้ได้ประกันตัวอยู่นะ ท่านผู้ชมครับไทยรัฐ